ไปดูกันหน่อยนะฮะว่าที่สภาเตรียมตั้งโต๊ะแถลงในการจัดตั้งรัฐบาลกันแล้ว
นัดหมายเวลาไม่เกิน สิบสี่นาฬิกานะครับส่วนความคิดความเห็นของสวแต่ละคนตอนนี้เป็นยังไง
ซาวเสียงซาวเสียงก่อนที่จะมีการโหวตนายกในวันพรุ่งนี้นะครับ
สวเสรีสุวรรณภานนท์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีมติในใจยังต้องพิจารณาคุณสมบัติอีกหลายเรื่องนะครับ
เรื่องที่คุณเศรษฐาถูกกล่าวหามีผลต่อการพิจารณาของสวอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ต้องพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามที่รัฐธรรมนูญได้บรรยัติไว้นะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าสวยังไม่เห็นชอบหลายคนเนี่ยก็เป็นความเห็นที่หลากหลายนะ
แต่ละคนก็มีข้อมูลที่ได้รับมาแตกต่างกันนะครับ
คงต้องรอดูในวันพรุ่งนี้ว่าสุดท้ายพรรคเพื่อไทยจะส่งชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีสว
เขาเรียกร้องบอกว่าวันนี้ต้องเปิดเผยชื่อออกมาให้แน่ชัดแล้วนะครับว่าตกลงจะส่งคุณเศรษฐาหรือเปล่า
ส่วนสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะบอกว่าผมนะมีมติในใจอยู่แล้ว
ไม่โหวตให้นายเศรษฐาครับเพราะดูจากเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะ
ฟันทงว่าไม่ผ่านแน่นอนแต่หากภักดิ์เพื่อไทยเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายก
เป็นนางสาวแพทองทานชินวัฒน์ผมจะโหวตให้
อันนี้ก็ คือสิ่ง ที่คุณกิติศักดิ์เขายืนยันมาตั้งแต่ต้นนะฮะ นะครับถ้า หากว่า เป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะสมมุติตามที่น้องเสนอมาเนี่ย ผมคิด ดูจากสภาพ ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของคุณเศรษฐาแล้วเนี่ย ฟันธงว่า
ไม่ผ่านนะครับแล้วก็กิติศักดิ์ไม่โหวตให้เศรษฐา นะครับถ้าหากว่า เป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะสมมุติตามที่น้องเสนอมาเนี่ย ผมคิดว่าต้องตรวจสอบเหมือนกันแต่ผมคิดว่า คุณอุ๊งอิ๊ง เพิ่งเข้าการเมืองและก็อาจจะยัง ไม่มีปมด้อยมากนักนะครับ
ตรงนี้ ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้เนี่ย
ย้ำนะฮะเพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้ ตรงนั้นจะโหวตให้ครับ
ส่วนคุณวัญชัยสอนสิรินะฮะสวอีกคนยืนยันว่าเสียงสวที่โหวตให้คุณเศรษฐาตอนนี้
น่าจะได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียงเลยนะเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่สวจะไม่ให้ความเห็นชอบนะฮะ
เนื่องจากตอนนี้พักรวมไทยสร้างชาติและพักพลังประชารัฐสองลุงเนี่ยนะ
ก็เข้าร่วมกับรัฐบาลแล้วไม่มีใครอยากขวางกั้น
ดังนั้นไม่ว่าพักเพื่อไทยจะเสนอใครเป็นนายกสวจะโหวตให้
นี่ความคิดความเห็นของแต่ละสวท่านนะฮะ
ส่วนที่สภาอย่างที่บอกไปมีการเตรียมพร้อมในการที่จะนี่ครับแถลงคุณ
แถลงการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะนี่บริเวณโถงอาคารรัฐสภา
เจ้าหน้าที่อาคารสารที่ของรัฐสภาเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะไม่เกินบ่ายสองโมง
เพราะอะไรตอนแรกนัดบ่ายนัดบ่ายสักพักหนึ่งบอก
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เดินทางเข้าร่วมประชุมพักในช่วงครึ่งวันเช้านะครับ
แล้วก็บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะ
ว่าจะมีการหาบรืออะไรบ้างในพัก
อันนี้ในส่วนของเพื่อไทยที่เขาประชุมกัน
ขอให้รอฟังการแถลงข่าวในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา

เสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
ส่วนการเจรจาระหว่างพักร่วมที่จะโหวตเห็นชอบคุณเศรษฐา

อืมใช่นะครับส่วนการเจรจาร่วมกับพักต่างคุณผู้ชม
มันมีรายชื่อออกมาแล้ว สิบสี่ พรรค สามร้อยสิบเจ็ด เสียง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูเก้าอี้ที่นั่งอยู่ตั้งอยู่นะตอนนี้นะ
นักข่าวของเรารายงานมาคุณแซคนัทวินอยู่บอกว่า
ตั้งเก้าอี้นับได้สิบสามตัวนะตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเอามาเสริม

ถ้าเป็นสิบสี่พักอย่างที่ว่าจริง
ก็จะมีเพื่อไทย๑๔๑เสียงภูมิใจไทย๗๑เสียง
รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง ประชาชาติอีกเก้าเสียง
ชาติไทยพัฒนาสิบเสียงชาติพัฒนากล้าสองเสียง

เสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่พักใหม่
ครูไทยเพื่อประชาชนพักท้องที่ไทย
พัก พลังประชารัฐแล้วก็พักใหม่นะครับ
พักเล็กอย่างละหนึ่งเสียงส่วนพลังประชารัฐ
มาอีกสี่สิบเสียงรวมทั้งสิ้นสามร้อยสิบเจ็ดเสียงนะครับ

วันนี้รอดูแถลงพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลต
ตกลงมีเท่าไหร่กี่พักกี่เสียงกันแน่